ที่เกิดขึ้นเมื่อวานแล้วก็เคลียร์กันไปเรียบร้อย

ก่อนที่จะเกิดปัญหาที่เราไล่เรียงข่าวกันมานั้น
มันจะมีปัญหาก่อนหน้านี้ออกมาอีกนะครับ
ทำไมสามสิบเสียงจึงต้องมาเลือกตั้งกันใหม่
มันผิดอย่างไรหรือมีข้อสังเกตอย่างไร
ติดตามได้จากรายงานครับ ตามข้อบังคับลักษณะปกครองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กำหนดให้ตัวแทนสโมสรลีกภูมิภาคอันดับที่ หนึ่งถึงห้า ในแต่ละโซน ได้สิทธิ์เลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอล ก่อนที่จะเปลี่ยนมาใช้ข้อบังคับ
เป็นประเด็นที่หลายฝ่ายถกเถียงกันว่า
ของ สามสิบ เสียงนั้นมาได้อย่างไร ในช่วงเดือนกันยายน สองพัน

ได้ดำเนินการจัดการประชุมในแต่ละภาค

และได้ตัวแทน สามสิบ เสียงของแต่ละภาค

ได้รับรองข้อบังคับในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้า
จากนั้น สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก่อนกำหนดการเลือกตั้งนายกสมาคม ห้า วัน
นายวรวีมะกูดีหนึ่งในผู้สมัครรับเลือกตั้ง
ส่งผลให้การเลือกตั้งถูกเลื่อนออกไป
เพื่อพิจารณาที่มาของ สามสิบ เสียงดิวิชั่นสองเดิมว่า
ถูกต้องตามข้อบังคับหรือไม่
ก่อนประกาศให้ สามสิบ เสียงต้องเลือกกันใหม่
เพื่อให้เป็นไปตามข้อบังคับปัจจุบันในปี สองพันห้า
หลังจากที่ช่วงเวลาที่สมาคมกระทำในครั้งแรก
เป็นการทำตามข้อบังคับเก่าปี สองพันห้า
และเกิดประเด็นข้อถกเถียงกันอย่างต่อเนื่อง
ระหว่างตัวแทนเดิมกับกลุ่มที่ต้องการให้เลือกตั้งตัวแทนใหม่
เข้าสู่วันที่ เจ็ด มกราคม สองพัน
ก่อนมีมติกำหนดการเลือกตั้ง สามสิบ เสียงดิวิชั่น สอง อีกครั้ง
ในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม
กระทั่งวันที่ ยี่สิบ มกราคม
ตัวแทนสโมสรจากดิวิชั่นสองโซนภาคใต้

ประธานสโมสรสุราช เอฟ ซี ในปี สองพันสิบ
เข้ายื่นคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราวต่อศาลปกครองจังหวัดนครศรีธรรมราช
ให้ยกเลิกการเลือกตั้ง สามสิบ เสียงออกไป
แต่ทางศาลได้มีคำสั่งยกคำร้อง
ทำให้การเลือกตั้ง สามสิบ เสียงที่จะมีขึ้นในวันนี้ยังดำเนินต่อไป
ซึ่งก่อนหน้านี้พลเรือเอกสุรวุฒิมหารมอ้างว่า
หากศาลมีคำสั่งคุ้มครองและการเลือกตั้งเกิดขึ้นไม่ได้

เนื่องจากมีบุคคลที่สามเข้าแทรกแซงการทำงานของสมาคมฟุตบอล